คุณผู้ชมคะที่เพชรบุรีอันนี้เป็นเรื่องของพี่เขยกับน้องเมียที่ไม่ค่อยจะลงรอยกัน
น้องเมียเวลาเมาก็ชวนทะเลาะพี่เขยโมโหมากไม่ไหว
เอาหม้ออบวุ้นเส้นนะคะฟาดหัวน้องเมีย ตายเลยนะคะ
ตายเลยค่ะตำรวจสพชะอำจังหวัดเพชรบุรีไปตรวจสอบค่ะ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายสุวิทย์แก้วศรีรัตนะเสียชีวิตอยู่ที่บันได
ท่าก็จะกึ่งนั่งกึ่งนอนนะคะจากการชนะสูตรเบื้องต้น
มีแผลถูกตีด้วยของแข็งที่ศีรษะ
เสียชีวิตไม่ต่ำกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตอนที่ไปเจอศพ
หม้ออบวุ้นเส้นคืออาวุธที่ใช้ก่อเหตุค่ะ

ตัวผู้ก่อเหตุคือนายชานนท์กลิ่นอุบลเป็นพี่เขยของผู้เสียชีวิต
เขาก็ไม่ได้หลบหนีไปไหนตำรวจก็ควบคุมตัวไปดำเนินคดี
ทีมข่าวไปที่บ้านที่เกิดเหตุค่ะ
ก็บ้านของผู้เสียชีวิตกับบ้านผู้ก่อเหตุอยู่ติดกันเลย
ปกติแล้วเขาเจอหน้ากันเป็นประจำทุกวัน
ทีมข่าวได้คุยกับแม่ของผู้เสียชีวิตนะคะ
แล้วก็พาเราไปดูบริเวณที่ลูกชายถูกลูกเขยตี

แล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่า

ลูกเขยดื่มเหล้ามาแล้วก็เมาพูดจาหาเรื่องลูกชาย
เอาหม้อตีหัวตอนนั้นพยายามจะห้ามแล้วแต่ไม่ฟัง
แต่เหมือนกับว่าก็อยากจะให้เขาแยกย้ายอะค่ะ
ถึงขั้นโอ้โหห้ามแล้วห้ามอีก

ยายเอาน้ำมาฉีดล้างเลือดลูกชายหน้าบ้าน
พอเข้าบ้านลูกชายฟุบอยู่ตรงบันได
ไม่คิดว่าเสียชีวิตนะคะ คิดว่าเอ๊ะคงนอนไปหรืออะไร
ปกติก็เห็นว่าเขาเมาแล้วก็นอนสลบอยู่บ่อย
วันต่อมาอ้าวลูกชายยังอยู่ที่เดิม
เขย่าตัวลูกชายเสียชีวิตไปแล้ว
ยังไม่ตาย ยังไม่ตาย ยังยังไม่ตาย
ตอนแรกเรายังยังไม่คิดว่าเขาจะตายใช่ไหมแม่ตอนนั้น
เขาว่าเขาเคยเขาตีหลายคนแล้วเลือดออกเขาเคยตายไหมใช่ไหม
แม่ก็เรียกว่าเขาตายไหม ไอ้นี่มันกินยาบ้า
กินยาบ้าเป็นลูกเขยแล้วเหรอ คนตีอะ

ใจไหมแม่ว่าอีกคนนึงก็เป็นลูกเราอีกคนนึง
เป็นลูกเขยแต่เขาก็น่าเกรงใจมาอยู่ในบ้านของเขา
น่าจะเกรงใจหน่อย แต่นี่ไม่เกรงใจไม่อะไร เลย อ่า ไม่ เกรงใจเลย

ทีมข่าวได้เจอกับภรรยาของผู้ก่อเหตุค่ะ
แต่เจ้าตัวปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์แล้วก็ขอไม่ให้ข้อมูลอะไร
เราก็เลยไปคุยกับเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันเขาเล่าให้ฟังว่าที่ผ่านมาได้ยินเสียงทางผู้เสียชีวิตกับผู้ก่อเหตุตะโกนด่ากันบ่อยทะเลาะกันบ่อยนะคะคือก่อนหน้านี้ทั้งคู่เขาก็ดื่มเหล้าด้วยกัน
แต่ไม่รู้ว่าระยะหลังเข้ามาทะเลาะกันด้วยสาเหตุอะไร
เมื่อวานแม่ของผู้เสียชีวิตเดินออกมา
แล้วก็มาถามว่ามีประแจหรือเปล่า
จะเอาเสื้อผ้าลูก
จะเข้าไปเอาเสื้อผ้าลูกลูกนอนอยู่ตรงบันได
แล้วก็บอกว่าไปช่วยหารถให้หน่อย
ฟุบตรงบันไดไม่รู้เป็นอะไรหรือเปล่า
แล้วก็ไม่ได้บอกนะคะว่าต้องโทรแจ้งตำรวจหรืออะไร
เพื่อนบ้านบอกแบบนี้เพื่อนบ้านก็เลยงง
ตำรวจควบคุมตัวนายชานนท์กลิ่นอุบล
ออกจากห้องคุมขังของสถานีตำรวจภูทรชะอำ
มาพบกับตำรวจเพื่อสอบปากคำเพิ่ม
นายชานนท์ผู้ต้องหาก็คือดูเหนื่อยล้าค่ะ

ก็กินข้าวกินน้ำอะไรก่อนก็แล้วกัน
สุดท้ายตัวผู้ต้องหาก็เปิดใจกับทีมข่าว

บอกว่าเอาจริงมันเป็นเรื่องระหว่างครอบครัว

ตอนที่ทำงานอยู่เคยดื่มเหล้าหนัก

ภรรยาเคยพาไปผ่าตัดเพื่อรักษา
ช่วงหลังอยู่แต่บ้านไม่ได้ไปทำงาน

ทำไมไม่ยอมทำงานทำไมไม่ทำมาหากิน

เลยทะเลาะกันตีกันมาตลอด
เคยถึงขั้นเอาไม้กระบองตีเลือดสาดกันมาแล้วนะ
แต่ตอนนั้นมันไม่ตายไงครั้งเนี้ยเอาหม้อ เอาหม้อตีหัว เขาเลยบอกว่าเขาก็ไม่คิดไงว่าจะถึงขั้นเสียชี
เอาหม้อตีหัวไปสองสามครั้ง
เขาก็ไม่คาดคิดว่าจะโอ้โห

ก็อยากจะไปขอขมาศพอยากจะไปขอโทษ
ผมเหมือนกับว่าเหมือนเห็นกับว่าผมอยู่แต่บ้านแต่บ้านอะไรพวกเนี้ย แล้วเขาว่าเขาพูดเหมือนกับว่า ไม่ทำมาหาเด็กอะไรพวกนี้เกาะเมียเด็กอะไรพวกนี้แล้วเขาพูดทุกวันทุกวันผมใช่มาตีเขาเมื่อวานนี้
หนักกว่านี้อีกนะเลือดเลือดไหล ครับ ตี ตีด้วยกระทะบาวฟาครับ แต่ตาย ครับ
ก็อยากจะขอโทษผมไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้ผมไม่คิดว่ามันจะตาย
เพราะบอกตรงพี่ว่า

ยายคนนี้ตีจนหัวเขาเลือดไหลน้อง

เช็ดเช็ดเช็ด เข้าผมก็คิดวันนั้นนะ เขาน่าจะตายอะ ใช่ครับ มัน
ตำรวจสพชะอำก็บอกว่าจากการสอบปากคำพยานทั้งหมด
ก็ได้ข้อมูลมา ว่าทั้งคู่เขา มี ปัญหากัน มาตลอดเอ่อ เมื่อ ก่อนนะผมทำงาน

ทีนี้ในส่วนของผู้ต้องหามันไม่ใช่แค่ดื่มเหล้า
ก่อนที่จะก่อเหตุนี่ไงคะ
ตำรวจก็ ดำเนินคดีผู้ ต้องหาความผิดฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่น ทีนี้มัน ทำงานได้แค่ว่า
เป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายและข้อหาเสพยาเสพติด
พรุ่งนี้จะส่งตัวไปฝากขังศาลจังหวัดเพชรบุรีค่ะ